มาดูเหตุการณ์นี้นะคะเมื่อช่วงดึกที่ผ่านมานะคะ
ที่โรงพยาบาลมีเหตุการณ์ที่ผู้ป่วยทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์กันก่อนแล้วเล่ารายละเอียดให้ฟัง

ตายตาย พี่หมาว่ะ อะไรเนี่ย ไปเรียกมาเลย
มีต่อยแจ้งตำรวจได้นะพี่มีหลักฐานทำร้ายร่างกาย
เห็นหน้าด้วยจ้า นิสัยไม่ดีเลย
กลับบ้านได้ไงต่อยเขาแล้วกลับบ้านได้ไง
เกิดอะไรขึ้นน่ะ

ใช่ค่ะโอ้โหกลางโรงพยาบาลเลยอะ

ทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาลไปสองคนนะครับ
แล้วพยายามจะเข้าไปในเคาน์เตอร์ของเจ้าหน้าที่เขานะฮะ
เคาน์เตอร์เลยเข้าไปไม่ได้นะฮะ

ผู้ชายเสื้อดำในคลิปเนี่ยที่ก่อเหตุทำร้ายเขาในโรงพยาบาลเนี่ย

วันนี้คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรา
ไปที่โรงพยาบาลที่เกิดเหตุนะครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นห้าทุ่มคืนที่ผ่านมานี่เอง
ค่ะโรงพยาบาลอยู่ในกรุงเทพนะคะถนนเพชรบุรี

ถนนเพชรบุรีในกรุงเทพนี่ฮะ

คือเจ้าหน้าที่บอกว่ามีผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่
ตามในคลิปเนี่ยมากับภรรยาที่คอยห้ามอยู่เนี่ย
คือภรรยาเขานะมารักษา

คนที่มาใช้บริการก็ตกใจนะครับ
แล้วก็ไปทำร้ายเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย

ที่เขาพยายามเข้ามาระงับเหตุนะครับ
คุณนฤทธิ์ได้คุยกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย

คนหนึ่งก็ที่ถูกทำร้ายคนแรก

บอกว่าเข้าเวรอยู่ตอนนั้นอยู่ข้างนอกโรงพยาบาล

ปรีเข้ามาใช้ฝ่ามือตบเข้าที่ศีรษะ

เขาก็ตกใจแต่ก็ไม่ได้ต่อสู้อะไร
จากเห็นว่าเป็นคนไข้ที่มาใช้บริการนะฮะเดี๋ยวฟังนะครับ เข้าไปก็ยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลย
โดนลูกค้าเข้ามาปรีเข้ามาทำร้ายร่างกาย ลุงก็ได้แต่ป้องกันตัวคือทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล ได้พูดอะไรก่อนไหม ไม่ได้พูดอะไรเลยครับไม่ได้พูดสักคำเลยไม่มีสักแอะไม่ได้พูดเลย คือเห็นหน้ารอพอเขาก็ปรีเข้ามาเลย ทุบบริเวณท้ายทอยเลยครับผม ได้แค่ป้องกันตัวครับ
สึกเจ็บใจเหมือนกันครับแต่ทำอะไรไม่ได้คือเราเป็นพนักงานก็ต้อง อดทนไปก่อนก็ได้ป้องกันตัวไปก่อน
ก็อยากจะบอกว่าเออทำทำไมทำอย่างนี้

ไม่อยากให้จะมาเออไม่ใช่ว่าอยู่จะมาชกมาต่อยอย่างนี้ครับผม

ป้าก็ตกใจนอนไม่หลับทั้งคืนเลยค่ะ

เพราะว่าเราปฏิบัติหน้าที่

คุยกันก่อนแล้วค่อยว่ากันทีหลังค่ะ

คืออยากให้คุยกันด้วยเหตุผลมากกว่าค่ะ ชายเสื้อดำในคลิปเราตามเลยเจอแล้วนะฮะ เดี๋ยวท่านรอฟังนะครับเอาฟังรปภอีกคนหนึ่งก่อนนะฮะนายแดงมุนเมืองนะฮะอายุห้าสิบเก้าปี ใช่ค่ะ
เป็นรอปภอีกคนนึงที่ถูกทำร้ายนะฮะคุณลุงแดงนะครับ
ลุงถูกผู้ชายคนนี้เข้ามาตบนะลุงบอกว่าได้รับแจ้งเหตุเหมือนกัน
ก็จะไปช่วยเพื่อนระงับเหตุนี่แหละ เพราะกลัวว่าคนที่เข้ามาอารวาสเนี่ย ค่ะ
จะทำร้ายผู้ที่มารักษาพยาบาลคนอื่นนะฮะตอนนั้นเนี่ยก็กังวลเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือ
ของโรงพยาบาลจะเสียหายด้วยไปถึงผู้ชายคนนี้ไม่พูดอะไรอยู่อยู่ ตบลุงเลยฮะ
นี่ฮะตบลุงเข้าขมับอย่างแรงลุงก็งงว่าเออทำไมต้องทำกันขนาดนี้
ส่วนตัวไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้ไม่พอใจเรื่องอะไรนะครับแต่ตอนนั้นลุงก็ไม่อยากตอบโต้นะฮะ
เพราะเห็นว่ายังไงซะเขาก็คือผู้ป่วยเขาก็คือคนที่มารักษาพยาบาลเข้ามาใช้บริการของโรงพยาบาล
คุณลุงโดนโดนตรงไหนนะคะ
ด้านกกหูด้านเนี่ยซ้ายเนี่ยบวม มันมันตึงเลยอะโดนทุบสามทีอะ
แบบแบบคนตกใจไม่รู้อยู่ก็โดนตุ๊บตุ๊บตุ๊บอย่างเงี้ยงงงไม่หมดเลย
แย่นะที่ปฏิบัติงานมาแบบนี้ถ้าเจอคนประเภทนี้อยู่ในสังคมนี้ก็แย่
เพราะว่าก็เขาเจ็บป่วยมาพวกผมก็ดูแลรักษาบริการลูกค้าให้เต็มที่
แต่ทำไมถึงทำกับเจ้าหน้าที่ของผมแบบนี้

ไม่มีครับไม่มีถ้ามีก็แบบก็ยังคุยกันรู้เรื่อง
ขนาดแบบว่าภรรยาหรือลูกสาวเข้ามายังห้ามไม่อยู่

แล้วพวกผมก็คือว่าแหละทำอะไรไม่ได้
นี่นะคะก็มีรอปภสองคนนะคะที่ถูกคนไข้ทำร้ายร่างกาย
เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมคะมีคนให้ข้อมูลเอาไว้ผ่านทางโลกโซเชียลนะคะ
เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้ขอเล่าให้ฟังหน่อย
เพราะว่าเป็นเจ้าหน้าที่เข้าเวรคืนที่เกิดเหตุพอดีเนี่ยค่ะตามข้อความที่ได้มีการโพสต์เอาไว้
เขาเล่าให้ฟังว่าคือคนไข้เนี่ยไปโรงพยาบาลเพราะว่าหายใจไม่สะดวก
และสาเหตุที่หายใจไม่สะดวกก็เพราะว่าเมาด้วยดื่มเหล้าเข้าไปด้วย
คนนี้นะ คือไปโรงพยาบาลแบบเมามาก ด่ากราดตั้งแต่หน้าโรงพยาบาลแล้ว โอ้โห
เจ้าหน้าที่เวรเปรย์ที่เข็นรถเข้ามาก็ไปท้าต่อยเขา
ไม่มีใครไปพูดอะไรเลยกับคนไข้คนนี้นะคะไปท้าต่อยเขาตั้งแต่หน้าโรงพยาบาลและท้าต่อยเจ้าหน้าที่เวรเปรย์ ครับ
เจ้าหน้าที่เข็นรถนำคนไข้เข้าไปห้องฉุกเฉินนะคะ ไม่ได้ช้าด้วยคนที่ให้ข้อมูลบอกว่าไม่ได้ช้านะ
แต่ที่อลวาดคือเมาผู้ชายเสื้อดำคนนี้เมา ไปหาหมอตอนห้าทุ่มสิบสามนาที
แล้วก็เกิดเหตุตอนห้าทุ่มห้าสิบนาทีด้วยความที่ว่าตรวจเลือดต้อง
รอผลเลือดอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง
คนที่ให้ข้อมูลบอกว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่ตรงนั้นพอดี
นี่นะคะคือยังบอกเลยว่าโอ้โหทำแบบนี้ต้องแจ้งตำรวจแล้วล่ะ
แล้วผู้ชายเสื้อดำคนนี้หันมาด่าคนโพสต์ค่ะ
ประมาณอย่างนี้ท้าทายด้วย ไปแจ้งสอนอเลยเอามาเลย สอนอไหนก็ได้อะไรก็ได้
แล้วก็เงื้อมือจะตบด้วยนะคะ
เขาเป็นผู้หญิงนะคะจะตบเขาด้วยนะคะ
เขาบอกว่าดีนะที่ติดเคาน์เตอร์มือก็เลยไม่ถึงตัวเขา
เคาน์เตอร์มากั้นเอาไว้พอดีไม่งั้นคงโดนตบไปด้วย
นี่ค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่เขาก็คุยกันนะคะ
คือมันเป็นช่วงเวลาที่ต้องเปลี่ยนเวรส่งเวรกันด้วย

คนที่ให้ข้อมูลที่บอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่เข้าเวรอยู่ในคืนนั้น
พอดีเขาทิ้งท้ายเอาไว้ว่านี่แหละมันคืออารมณ์ผสมแอลกอฮอล์
เมาอะใช่ไหม เมาอะอารมณ์ผสมแอลกอฮอล์

และอย่างที่บอกคุณผู้ชมค่ะว่าเจอตัวผู้ชายเสื้อดำในคลิปนะคะ
คุณนฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเราเจอตัวผู้ชายคนนี้ค่ะครับ
นายธนกรดุสิตนพคุณ หรือโบ้ประตูผีเอาเขามีฉายา

เขาเป็นคนที่ไปตบรอปภสองคนตามคลิปอะค่ะ ครับ
เขายอมรับนะคะเขายอมรับกับทีมข่าวว่าผมคือผู้ชายในคลิปจริง
ผมคือคนที่เดินไปทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่จริง
แต่เขาบอกแบบนี้ที่เขาทำไปเนี่ยเพราะว่าเขาไปดื่มเหล้ากับเพื่อนมา
แล้วความดันขึ้นสูงมากหายใจไม่ออกเกือบตาย
พยาบาลพาไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลให้ยาลดความดันหนึ่งเม็ด
นอนดูอาการระหว่างนอนดูอาการเขาปวดปัสสาวะ
ลุกไปจะไปเข้าห้องน้ำระหว่างเดินไปห้องน้ำด้วยความเมา
เห็นเจ้าหน้าที่ยืนอยู่แล้วมองหน้าผม
เห็นเจ้าหน้าที่ยืนอยู่แล้วมองหน้าผมแปลก

แล้วได้ยินเจ้าหน้าที่ถามว่าจะไปไหน
อาจจะไปไหนก็ใช่ไงเขาก็ต้องถาม
ผมนึกว่าเจ้าหน้าที่มองหน้าผมแล้วถามว่าจะไปไหนเนี่ยมันคือการหาเรื่อง อุ้ย
บอกว่าคิดว่าเจ้าหน้าที่มองหน้าหาเรื่องก็เลยตบเพื่อสั่งสอน

หลายครั้งแล้วก็คือว่าช้าแล้วก็ ไม่ดูแลแบบว่าดีที่ควร
กับการรักษาผมเคยขาหักเข้าโรงพยาบาลนี้เหมือนกัน
แต่ใช้เงินกองทุนรักษาแบบว่าแทบจะอุ้มผมเลย
ดีทุกอย่างอะไรแต่ไปรักษาประกันสังคมอีกเรื่องหนึ่ง
รอช้าคราวที่แล้วก่อนหน้านี้ผมก็ไม่รับการรักษาว่า
หาหมอคนนี้แล้วให้รอหมออีกคนนึงรอหมออีกคนนึงว่า
แล้วถามว่ารออีกนานไหมครับผมจะรีบไปทำงาน
เขาบอกให้รอค่ะรอค่ะแล้วทำไมไม่ตอบว่าเวลากี่ชั่วโมง
คนเขาจะทำงานอ๋อขอโทษนะว่าไม่ได้ตั้งใจ
แต่ว่าอย่ามองหน้าคนแบบนั้นนะครับ
เขาบอกว่าแจ้งความได้เลยว่าผมผิดอะ ใช่ไหมล่ะใช่
ไม่ได้ท้าไม่ได้อะไรนะครับแต่ว่า
เรารู้อยู่แล้วว่าเหตุการณ์มันต้องออกมายังไง
ก็ควรอบรมบุคลากรให้ดีกว่านี้นะครับ
ไม่ใช่ว่าครั้งนี้ผมไปรักษาครั้งแรก
ผมไปรักษามาหลายครั้งแล้วแล้วผม ก็เขียน

ตัวความคิดเห็น ว่าช้ามาก
และหลายอย่างแล้วการพูดกันจา
เขาก็โทษไปถึงนู่นเลยระบงระบบอะไรพวกนู้นเลย
คือคือมันไม่เกี่ยวหรอกครับเพราะว่า

ถ้าคุณคิดว่าระบบแบบไหนดีไม่ดีแบบไหนอะไรยังไง

ใช่ใช่ไหมคุณจะไปทำร้ายเจ้าหน้าที่ที่เขาก็ปฏิบัติหน้าที่ของเขา

แล้วเขาบอกว่าอยากจะขอโทษรอปภที่ผมไปทำร้ายเขาเหมือนกันนะ
ก็ผมโมโหจริงเขาบอกแบบนี้นะ

ทีมข่าวของเราก็สอบถามไปที่โรงพยาบาลที่เกิดเหตุนะคะ
ทางรอปภที่ถูกทำร้ายเขาแจ้งความแล้วนะคะ
เขาเอาเรื่องนะคะเขาแจ้งความดำเนินคดี
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทางโรงพยาบาลเขาจะมีการประชุมกันนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ถามด้วยแหละว่าเอ๊ะแล้วผู้ชายคนนี้
เขาติดต่อไปขอโทษไปรับผิดชอบอะไรหรือยัง
ยังนะคะยังไม่ได้ติดต่อไปขอโทษไปรับผิดชอบอะไรทั้งนั้น
คือโรงพยาบาลก็คงแจ้งความแน่ๆนะฮะเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้นะครับ
คือการไปโรงพยาบาลแล้วรอเนี่ยไม่ใช่คุณคนเดียวหรอก

และที่สำคัญก็คือต้องไปเลิกซะกินเหล้าเนี่ยต้องเลิกซะ
ก็คุณบอกคุณเป็นความดันโลหิตสูงแต่คุณกินเหล้าไง

อารมณ์ร้อนเหลือเกินนะท่านผู้ชมครับ